ชาตินะครับก็มีกิจกรรมที่หลายหน่วยงานเกี่ยวกับทางด้านกีฬานะครับ
มีการจัดกิจกรรมให้กับเด็กนะครับ
เริ่มที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากรทนะครับ
ได้จัดกิจกรรมวันเด็กที่บริเวณสนามกีฬาหัวหมาก
ในงานมีการจัดกิจกรรมมากมายนะครับ
ทั้งการแสดงบนเวทีตอบคำถามชิงรางวัลการแสดงโชว์ต่างๆ
นอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรมเสริมทักษะ
แล้วก็การแข่งขันกีฬานะครับ
รวมถึงแจกรางวัลให้กับเด็กมากมาย
โดยวัตถุประสงค์การจัดงาน
เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้
และเข้าใจในการเล่นกีฬาอย่างถูกต้อง
และเป็นการพัฒนาศักยภาพในด้านต่าง
ทั้งร่างกายอารมณ์สังคมแล้วก็สติปัญญานะครับ
ก็ทำการกระจายความสุขให้กับเยาวชน

ให้กับน้องหนูที่มีอายุระหว่าง สามถึงสิบห้า ปี
ใน ยี่สิบเอ็ด พื้นที่ครอบคลุม ห้า ภาคทั่วประเทศ
ก็เป็นของขวัญเนื่องจากวันเด็กแห่งชาตินี่แหละ
รวมถึงมีการเดาะบอลชิงรางวัลด้วยนะคะ
ก็จะแจกลูกฟุตบอลแจกมาตั้งแต่ช่วงแปดโมงเช้าที่ผ่านมาและ
แจกไปเรื่อยจนกว่าลูกฟุตบอลจะหมดด้วยค่ะ
ครับไปที่สนามไทยเบฟกันบ้างนะครับ
ก็ได้มีการจัดกิจกรรมมอบความสุขให้กับน้องเยาวชน

มีกิจกรรมทั้งการฝึกทักษะฟุตบอล

นอกจากนี้นะครับยังมอบทุนการศึกษา สามพัน บาท
จำนวน สามสิบสอง ทุน รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทนะครับ
ให้แก่น้องในโครงการช้างจูเนียร์
แล้วก็มอบรางวัลสำหรับผู้ฝึกสอนดีเด่นอีกห้ารางวัล
และรางวัลพิเศษคือรางวัลเด็กดีนะครับ
ที่ได้คัดเลือกมาจากน้องเยาวชน
ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมฟุตบอลคลินิก
ในช่วงวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ
สำหรับเยาวชนที่มีใจรักในกีฬาฟุตบอล
สามารถเข้าร่วมฝึกทักษะฟุตบอลแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ
ทุกเสาร์แล้วก็อาทิตย์ที่สนามไทยเบฟฟุตบอลอาคาเดมี่นะครับ